เห็นแล้วก็นึกถึงเรื่องของน้องฟ้านะน้องฟ้าเนี่ยก่อนหน้านี้เคยตกนรกทั้งเป็นแบบนี้เลยนะ
แต่วันนี้เนี่ยเหมือนกับเขาว่าคือเขาได้ชีวิตใหม่แล้วได้ออกมาจากขุมนรกแล้วนะ
น้องเบเมื่อสักครู่นี้เนี่ยออกมาจากขุมนรกแล้วแต่ด้วยสภาพของเด็กที่ยังเล็กกว่าน้องฟ้ามากนะ
เรื่องของจิตใจเนี่ยโอ้โหนี่สำคัญนะครับส่วนน้องฟ้าวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
น้องฟ้าชายหนุ่มวัยยี่สิบเก้าปี ที่พ้นมาจากขุมนรกที่บ้านของนายจ้างก็คือเจ๊กั้งมาแล้วเนี่ย
วันนี้เรายังตามเรื่องของน้องฟ้าอยู่นะครับ คุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ไปที่บ้านของน้องฟ้า
บ้านที่น้องฟ้ามาอยู่ด้วยนะครับเป็นบ้านของพี่สะพ้ายอยู่ที่ลบบุรีนะครับ
ก่อนหน้านี้อยู่ที่บ้านเจ๊กั้งอยู่ที่สิงห์บุรี บ้านอยู่ที่ตำบลหัวลำอำเภอท่าหลวงจังหวัดลบบุรีนะครับ
บ้านของพี่สะพ้ายนะ พี่ชายของน้องฟ้าก็คือคุณจรเนี่ยก็อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ
มีคุณแม่ของทางพี่สะพ้ายด้วยมีหลานสาวด้วยนะครับ
นี่ฮะความเป็นอยู่ของน้องฟ้าวันนี้เนี่ยน้องฟ้าอยู่ที่บ้านเนี่ย
บ้านเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้นะครับ น้องฟ้าจะอยู่ที่ชั้นล่างของบ้านชั้นหนึ่งนะ
เดิมทีห้องนี้พี่ชายบอกว่าเป็นร้านตัดผม พี่ชายก็เปิดร้านตัดผมอยู่
แต่ว่าตอนนี้ปรับเป็นห้องนอนของน้องฟ้าแล้วนะครับ มีฟูกมีที่นอนมีผ้าห่มอะไรเรียบร้อยฮะ
นี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับคุณชมพู่ก็ไปคุยด้วยมีโซฟานะ
จะได้นั่งแล้วไม่เจ็บไม่ปวดนะครับเพราะว่าบาดแผลเนี่ยยังช้ำอยู่นะ
น้องฟ้านี่ข้าวของเครื่องใช้ตอนนี้ก็ถือว่าโอ้โหก็ดีกว่าตอนนู้นเยอะเลยนะครับ
นมเปรี้ยวนะ มีขวดน้ำเกลือไว้ล้างแผลด้วยนะครับ
นี่ฮะวันนี้น้องฟ้าเนี่ย ถือโอกาสอวดรองเท้าแตะสีดำคู่ใหม่
นี่ฮะเพิ่งซื้อมาจากตลาด บอกเป็นรองเท้าแตะคู่แรกเลยนะ
ที่ได้มีเป็นของตัวเองหลังจากหลุดพ้นมาจากเจ๊กั้ง
นี่ฮะน้องฟ้าบอกถูกใจรองเท้าคู่นี้มากเพราะว่าไปเลือกซื้อมาด้วยตัวเอง
นั่นคู่เก่านะฮะค่ะตอนนี้ได้คู่ใหม่แล้ว
น้องฟ้าเนี่ยบอกว่า วันนี้อาการบาดเจ็บสภาพจิตใจต่างเนี่ยดีขึ้นนะ
อาการบาดเจ็บทางร่างกายก็ดีขึ้น แล้วตอนนี้ได้ย้ายทะเบียนบ้านกลับมาอยู่ที่จังหวัดลบบุรีที่บ้านของพี่สะพ้ายแล้ว
เดิมชื่อของฟ้าทะเบียนบ้านเนี่ยอยู่ที่บ้านของในอ้วนในอ้วนลูกน้องคนสนิทของเจ๊กั้งที่ถูกจับไปพร้อมกันนะครับ
แต่ตอนนี้จะอยู่กับพี่ชายแล้วก็พี่สะพ้าย
ย้ายมาอยู่ที่นี่
เดิมทีอยู่ทะเบียนบ้านของใครคะ ของ

อืมแล้วตอนนี้ย้ายมาอยู่ทะเบียนบ้านกับใครคะ

เมื่อวานนี้หลังจากที่เราออกจากวัดมาแล้วเห็นบอกว่าไปไปไปทำทะเบียนบ้านแล้วไปทำอะไรใหม่ไปซื้ออะไรมาใหม่คะ

รองเท้า อืม เป็นรองเท้าอะไรคะรองเท้าแตะเหรอคะ

อันนี้เลือกเองหรือเปล่า?

แล้วก็มีภาพบรรยากาศการนอนพักผ่อนของน้องฟ้าบนแคร่ไม้ที่บ้านของพี่สะพ้ายนะฮะ
นี่เขาบอกปกติเขาก็จะนอนพักผ่อนแบบนี้นะครับ
ข้างนี่คือคุณแม่ของพี่สะพ้ายเขานะครับ
เรามีคลิปวิดีโอนะครับเป็นคลิปที่บันทึกไว้ในช่วงแรกตอนที่ฟ้ามาอยู่ที่บ้านของพี่สะพ้ายที่ลบบุรี
นี่ฮะ ส่วนหนูน้อยคนนี้นี่คือหลานสาวของน้องฟ้านะครับ
นี่ฮะ ลูกของพี่ชายกับพี่สะพ้ายนะครับ
จะเห็นรอยยิ้มเสียงหัวเราะนะครับกินขนมกับหลานสาว บรรยากาศก็มีความสุขอบอุ่นแล้วครับทุกผู้ชมครับ
หลานสาวอายุเก้าขวบ นะฮะ น้องฟ้าบอกว่า คือหลานสาวเนี่ยบอกบอกกับเรานะครับบอกว่า ค่ะ
อาฟ้า คืออาฟ้าเนี่ยไปซื้อรองเท้าแตะคู่ใหม่มาใช่ไหมนี่ หนูก็ได้ อาฟ้าซื้อให้นี่คู่นี้เลย ดีใจมาก
เพราะอาฟ้าบอกว่าถ้าอยากได้รองเท้าคู่ไหนเนี่ยให้เลือกเอา ตอนที่ไปซื้อรองเท้าหนูก็เลยเลือกมาด้วยนี่ฮะ เห็นไหม
อาฟ้าเขาบอกว่าเขาอยากทำหน้าที่อาให้กับหลาน สาว ไปซื้อของก็เลยซื้อให้หลานสาวด้วย อื ม
อาฟ้าซื้อให้ทำไมอาฟ้าอาฟ้าซื้อให้เหรออาฟ้าบอกว่ายังไงตอนซื้อ
หนูก็เลือกแล้วหนูก็ให้อาฟ้าดูค่ะ
คู่ไหนที่หนูชอบหนูก็ให้อาฟ้าดูอาฟ้าก็ซื้อให้ค่ะ
อาฟ้าบอกไหมว่าทำไมถึงได้ซื้อให้?

หนูอยากได้อ่าตอนที่อาฟาซื้อให้อาฟาว่ายังไงบ้าง
ก็หนูอยากได้คู่ไหนหนูก็หยิบเลย

ดูสิหลานสาวอาฟ้าน่ารักจัง

คิ้วดกเชียร์ดูสิเห็นไหมฮะ

ส่วนคุณจรนะครับพี่ชายของฟ้านะครับบอกว่า
เดี๋ยวพอร่างกายของน้องชายดีขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวจะสอนให้ขับรถไถแล้ว
จะได้ช่วยงานทำเกษตรที่บ้านด้วย
กำลังปลูกมันสำปะหลังกันอยู่ปลูกข้าวโพดด้วย
เนื้อที่นี่สี่สิบไร่ได้นะฮะ นี่แถวนี้นะครับ ทุกวันนี้ก็ให้กำลังใจกันนะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ค่ะ
ส่วนเรื่องคดีความก็ปล่อยไปตามกระบวนการยุติธรรม
ปกติก็คือท่านแรกมาก็จะอยู่

ทีนี้ก็ออกมาข้างนอกมานั่งมาอะไร
บางทีก็มาดูเด็กวิ่งเล่นมันก็
คือเขาก็ได้รับได้มองเห็นกับสิ่งที่ รอบตัว
บางทีเราพาไป ดำเนินการต่างเขาก็ไปด้วย
แล้วก็พาแวะซื้อนู่นซื้อนี่ให้เขาได้มองได้เห็นได้เปิด
ก็มันก็ดีขึ้นนะเนาะ
สภาพจิตใจสภาพการมองเห็นให้เขาเห็นคนภายนอก
แล้วเราก็อาศัยกับคนภายนอกที่เขาให้กำลังใจ

คือเขาอาจจะรู้จักสื่อต่างมาแล้วก็เห็นน้องเขา
ก็คือเขาแสดงความเสียใจแล้วก็ให้กำลังใจกันอยู่แล้ว
พยายามเราพยายามที่ตอนนี้คือเราพยายามที่จะให้น้องเขามีกำลังใจกับกับสิ่งที่ผ่านมาถูกป่ะ
แต่ก็ไม่ถามว่ามันไม่ได้ตอกย้ำกัน
คือบางทีเราก็ใช้คำว่าไม่เป็นไรเป็นหลัก

บางทีเขาถืออะไรยังไม่ไม่แน่นเนอะ

บางทีการเดินการยืนการเซ

เพราะว่าคือตาเขามองไม่เห็นข้างหนึ่งอะเนาะ
บางทีบางสิ่งบางอย่างเราก็มองข้ามไป
บางทีแบบน้องลงจากรถแล้วแบบความกังวลนะ
บางทีลุกขึ้นมาสลึมสลือก้าวลงจากรถ

ถือแก้วล่วงอะไรแบบนี้ไม่เป็นไรอย่างเดียว
คือบางทีมันก็คือมันไม่ใช่สิ่งที่น่าไม่ให้อภัยนะ

เราขนาดมือเราดีบางทีเราก็สับเผ่าเองร่วงเหมือนกันถูกไหม

เรื่องของร่างกายก็ต้องรักษากันต่อไป
เมื่อช่วงบ่ายทางพี่ชายก็พาฟ้าเนี่ยไปล้างแผลที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวลำ
คือต้องไปล้างแผลที่ขากับอวัยวเพศวันละครั้งนะฮะ

ล้างแผลเสร็จเนี่ยไปทานข้าวกัน ที่ร้านอาหารตามสั่งนะครับ
แล้วก็ไปซื้อขนมซื้อของเนี่ยนะฮะ
ฟ้าก็ไปเลือกซื้อขนมปังนะซื้อโดนัท ซื้อกลับมาทานที่บ้าน
คุณชมพู่สลันพัฒน์ก็เลยขอตามติดชีวิตน้องฟ้าหน่อย

คือน้องฟ้ามีรอยยิ้มเยอะแล้วเนอะ เห็นไหม
ยิ้มมากขึ้นดีใจกับน้องด้วยจริง
นี่นะฮะ ออกมาจากขุมนรกแล้วนะครับ
แล้วก็ไปห้างต่อไปซื้อของใช้ส่วนตัวนะครับ
เพื่อจะเอามาใช้ที่บ้านนะฮะ
เสร็จแล้วเนี่ยน้องฟ้ากับพี่ชายไปตลาดสดนะครับ
ไปซื้อของสดนะ
ซื้ออาหารต่างของหวานด้วยข้าวเหนียวสังขยาน้ำเต้าหู้ด้วย
แล้วตอนเดินตลาดนี่โอ้โหพ่อค้าแม่ค้าเห็นแล้วจำได้ บอกน้อง ค่ะ
บางร้านนี่เอาขนมเอาแตงโมเอาผลไม้ให้เลยนะ
นี่น้องฟ้าไปซื้อปลานินเผา

ปลานินเผาเกลือ น้องฟ้าทำเอาพี่สองคนหิวเลยค่ะ
ไหนจะขนมไหนจะปลาเผา โอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
คือเราไปที่บ้านของลุงกับป้าแท้ของน้องฟ้าด้วยนะฮะ
คือบ้านของพี่สะพ้ายกับพี่ชายเนี่ยตอนนี้ฟ้าอยู่ที่ลบบุรี ค่ะ
ส่วนบ้านของลุงกับป้าของน้องฟ้าเนี่ยความจริงอยู่ที่สิงห์บุรีนี่แหละ
สิงห์บุรีจังหวัดเดียวกับบ้านของเจ๊กั้งที่น้องฟ้าเคยไปทำงานอยู่ด้วย
แล้วก็ไปเจอนรกไปตกนรกอยู่ที่นั่นนะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าท่านผู้ชมจำได้เนี่ยน้องฟ้าเขาเคยหนีออกจากบ้านมาแล้วมาเจอตำรวจใช่ไหมฮะ

ตอนนั้นน้องฟ้าบอกตำรวจว่าอยากจะไปบ้านญาติอยู่แถวแถววัดบ้านยวด
แต่ว่าในอ้วนเนี่ยเจ๊กั้งให้ในอ้วนเนี่ยมารับตัวคืนไปก่อน
เนี่ยบ้านลุงกับป้าอยู่ตรงนี้นี่แหละแต่วันนั้นเนี่ยที่ฟ้าหนีมาตอนแรกเนี่ย
บังเอิญไม่เจอนะ คือไม่ได้เจอกันก็เลยไม่ได้ช่วยกันในวันนั้นนะ
ลุงของน้องฟ้าบอกว่า ไม่รู้เรื่องราวของหลานชายมาก่อนเลยนะ
ว่าไปถูกทรมานตกระกรรมลำบากอยู่ที่บ้านของเจ๊กั้ง
รู้ข่าวอีกทีนึงก็คือดูข่าวจากไทยรัฐทีวีนี่แหละดูไทยรัฐนิวโชว์นี่แหละ
ตอนนี้เนี่ยถ้าหลานหายจากอาการบาดเจ็บอะไรต่างนานาดีขึ้น
อยากให้หลานชายได้บวช ได้บวชได้เรียนอะไรก็ว่ากันไป
หลังจากนี้ถ้ามีอะไรเนี่ยอยากจะให้ฟ้าเนี่ยมาหาลุงกับป้าได้เสมอมาได้ตลอดเวลา

อืมทำไมลุงถึงอยากให้หลานชายอยากให้ฟ้าบวชเรียนเพราะอะไร?
ให้เหรียญ ทำเอกนะ ให้เหรียญทำเอก ทำเอกทำโท

เรียนไปเรียนมาเดี๋ยวก็จบไปเอง
ก็บอกเขาคิดถึงบอกนะ คิดถึง ยังเป็นห่วงอยู่
ดีเขาก็พูดจาดีเขาก็ไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์อะไร
เขาก็พูดจาดีเขามองดูแล้วเขาก็เป็นผู้ดีเออพอตัว
แล้วเขาก็มีฐานะในนั้นขายปุ๋ยขายยาของเขา
บ้านเขาอะ อืมลูกน้องเชียงรากนี่เป็นลูกน้องเขาทั้งนั้น

เขาก็ไม่ใช่คิดว่าเขาไม่น่าจะเป็นคนอย่างนี้
ที่คุณป้าของน้องฟ้าพูดถึงก็คือเจ๊กั้ง ค่ะ
ป้าบอกว่า คือไม่น่าเชื่อว่าโอ้โห

ตอนนี้เจ๊กั้งกับนายอ้วนเนี่ยถูกคุมขังอยู่นะฮะ
ในช่วงการฝากขังดำเนินคดีนะครับ
ถูกคุมตัวได้ตั้งแต่วันแรกที่เป็นข่าวนะครับ
ลุงกับป้ากับญาติญาติบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเหลือน้องฟ้ากันอย่างเต็มที่นะครับ
ญาติบางคนเนี่ยบอกไม่เจอฟ้ามาเป็นสิบปีนะ
ตอนนี้รู้ข่าวก็เริ่มติดต่อหากันแล้ว
ทุกคนบอกว่าโอ้โหไม่รู้เลยว่าถูกทรมานขนาดนี้ต้องลำบากขนาดนี้
แต่ตอนนี้ก็ถือว่าได้รับการช่วยเหลือแล้ว

คุณผู้ชมบอกว่าเห็นเรื่องราวของน้องฟ้าแล้วก็ยิ้มตามว่ามีชีวิตใหม่นะคะ
กำลังจะปีใหม่พอดีก็จะเป็นปีที่แบบชีวิตดีขึ้นเลยอะนะคะ